ไม่ใช่บีแน่นอนค่ะ
มีเฉียดเฉียดบ้างไหมคะนักร้องแบบ

ถ้าเป็นนักร้องก็คงจะเป็นของช่องวันนะคะ
คือไม่รู้ว่า ถ้าสมมุติว่า

แล้วจะไปคบกับ เอ่อ
นักร้องเกย์พอพานใช่ไหมคะ

คือคือถ้าจะเป็นจริงก็คงเป็นเพื่อนสาวมากกว่า
ชอบพี่บีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาติดมาต่อกันอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดชอบนี่บีว่าเป็นเรื่องปกติมั้งคะ
เหมือนเราถ้าเกิดเราชอบคนในวงการด้วยกันอาจจะเป็นชื่นชอบผลงานชอบความสามารถ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดชอบแบบ เราไปจิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าให้บีไปจิ้นกับเกย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ค่ะ
เราไม่ได้รังเกียจนะคะ ไม่ได้รังเกียจเพศที่สามเลย
แต่ คือโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ชอบผู้ชายนะคะ
ยังอยากให้ผู้ชายมาจีบค่ะอยากมีแฟนผู้ชาย
ไหมพี่วีอยู่ๆก็มีชื่อเราติดโผล่ เข้าไปมีอะไรอักษรย่ออะไรอย่างนี้ ค่ะ

จริงก็งงนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมาก
เพราะว่าอยู่ในวงการมันก็มีข่าวทั้งแบบอะไรต่างๆมากมายอยู่แล้วอะค่ะ
ขอคิดก่อนนะ ในค่ายเรามีใครบ้างอะ เราต้องต้องดูช่องวันนะคะส่วนใหญ่อะค่ะเออที่เรารู้จักก็คือ
เป็นนักร้องช่องวันหรือไม่อาจจะเป็นแกรมมี่อะไร

ค่ะประมาณนั้นค่ะ อืม อย่างนัก ร้องคนนี้เขาก็มีการระบุชื่อว่าเป็นพีทพีทพลในส่วน ตัว พี่ปีรู้จัก พีทพล ถ้า

แล้วก็ไม่ได้ไม่ตามอินสตาแกรมด้วยมั้ง

ค่ะค่ะ เข้าใจผิดเนาะ
เข้าใจผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตลก ขอบคุณก็น่ารักดี โอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณ เลย